ราชบุรีนะครับหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบปี

ยิงผู้ชายคนหนึ่งที่มาชอบพอภรรยาของตัวเอง

แล้วก็ยิงอดีตภรรยาจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจคาดว่าปมเหตุมาจากความหึงหวงนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองราชบุรีเข้าตรวจสอบเหตุ
มีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่ หนึ่งสี่แปดทับแปดหกสี่ หมู่บ้านเอื้ออาทร
ห้วยหมูที่หมู่สิบตำบลเจดีหัก

ก็พบผู้เสียชีวิตนอนบนพื้นหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
ทราบชื่อคือนาวาอากาศโทชยุทธ์กระต่ายทองอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่บริเวณใบหน้าและลำตัว
ส่วนเจ้าของบ้านคือนางสมจิตคุณพิทักษ์อายุ ห้าสิบสอง ปี
ถูกยิงเข้าที่แขนขวาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ด้านของนายสุรัตน์ผู้เอี่ยมลูกชายของนางสมจิต
เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเป็นพ่อของเขาเองคือนายดอกรักผู้เอี่ยมอายุห้าสิบปี
ซึ่งหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้วครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง
เพราะว่าพ่อกับแม่นั้นแยกกันอยู่มานานแล้ว
โดยแม่ของเขาเป็นแม่ค้าสับปะรดที่ตลาดแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี
ส่วนพ่อก็ทำไร่สับปะรดอยู่ในอำเภอบ้านคา
เมื่อพ่อรู้ว่าแม่มีผู้ชายคนใหม่
จึงมาคอยเฝ้าติดตามนะครับ

มาเห็นรถของผู้ตายจอดอยู่หน้าบ้าน

ด้านตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวนายดอกรัก